รูปแบบเครื่องแต่งกายโนราในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโนราชายหรือโนราหญิงจะมีการแต่งกายที่คล้ายกันซึ่งมีรูปแบบที่ประกอบไปด้วยเครื่องนุ่งห่มได้แก่
สนับเผลาผ้านุ่ง ผ้าห้อยหน้า ผ้าห้อยข้าง
เครื่องลูกปัดที่จะร้อยด้วยลูกปัดสีต่าง
ซึ่งใช้สำหรับการสวมลำตัวท่อนบน
ได้แก่ พานโครงหรือรัดอก หัวบ่า ปิ้งคอ ปิ้งสะโพก
และหางหงและเครื่องประดับ
ได้แก่เสิร์ชกำไลต้นแขนกำไลปลายแขน
กำไลข้อมือเล็บปลอมจำยามปั้นเหน่งปีกนกแอ่น ร่วม
บสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน